มันน่าจะทำอะไร
นับนับนับ

ไปนะ

ใส่เลย ไปโลดไปโลด หนึ่งสอง
สามสี่ห้า จ๋าเหลือกี่คำคำเดียว

จะอ้วกกันอยู่แล้วเนี่ย นี่นี่ไง

นี่นี่นี่นี่เลยนี่เรือเรือเรือเรือ

ทีมคุณกอล์ฟที่วางเงินไว้ถึง สองพันห้าร้อย บาท เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย

बोल लिया।
ร้านที่สามเรือธงซีฟู้ดร้านอาหารทะเลที่ดังและมาแรงที่สุดในย่านเกษตรนวมินทร์
โดยร้านนี้มีเรือประมงลำใหญ่ตั้งอยู่หน้าร้าน โดยมีสโลแกนของร้านที่ว่า
จากเรือถึงเรา จากเราถึงคุณ เป็นการการันตีความสดของวัตถุดิบจากท้องทะเล
ที่ส่งตรงมาจากทะเลอันดามันและอ่าวไทย รับรองว่าถูกใจลูกค้าแน่นอน
ร้านนี้เน้นความสด ใหม่และใหญ่ยักษ์ ร้านตั้งอยู่ที่ริมถนนประเสริฐมนูกิจ
ทีมคุณพลากุ้ง วางเงินจำนวน แปดร้อย บาท มาครับ มาครับ

เชียงมา เฮียมาเลย ตัวช่วยตัวช่วย

มาของผมเลย ของคุณภาคกุ้งทีมนี้แปดร้อยใช่ไหมครับ แปดร้อย
เป็นหอยนางรมสุราชที่มีขนาดใหญ่ถึง สาม เอ็กซ์ แอล
โดยร้านนี้ส่งตรงหอยจากทะเลอันดามันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่การันตีความใหญ่และสด
ทานคู่กับเครื่องยำและน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บ
รับรองได้ว่าคุณจะได้ลิ้มรสความสดของหอยนางรมได้อย่างเต็มคำแน่นอน

ผมจะขอให้คุณท่องพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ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

ผมลดให้ สองตัวครับ

เท่าไหร่นะ เชฟใจดีมากเลยอะ สองตัว อะไรวะ ไปลุยลุย

ใช่ ใช่ค่ะ คือดิบๆเลยนะ
นี่ใหญ่กว่าช้อนอีกอะคือนี่ขนาดแค่ครึ่งตัว

เอาง่ายๆตอนกินเข้าไปเนี่ยนะคุณผู้ชม
น้ำทะเลอะ ยังอยู่ในนี้เลย

อด

ยังไงอะ

เข้าเร็วนี้เลย คำสุดท้าย

ไปเลย ขอให้มันหลงทาง เจอกันนะ

ไปนะคะกลับจุดสิ้นสุดใช่ไหมพี่

ไป

ไม่ดีฮะ

แม่

ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่เชฟ พี่เห็นเชฟป่ะ ไม่เห็นนะ ไอ้น้องคนขับเรือเห็นเชฟป่ะ ไม่เห็นเลยครับ ครับผม

ไม่เห็นเนอะไปที่อื่นดีกว่าไม่มีใครเลย

ที่คุณไม่ต้องรับบทลงโทษครับ

มามาแล้วฮะมาแล้วฮะ นู่น ไม่ใช่

ไปทำโทษเลย
ถ้าพร้อมรับบทลงโทษขนาดนี้แล้ว

เอาละครับ

เห็นป่ะใส่สูทมากินเลยเนี่ย แน่นอน

ทำโทษกินเลย โอ้ย โอ้ย
ของดีๆน่ากินทั้งนั้น ช่วยหน่อย
เดี๋ยวไม่อิ่ม อย่าแย่งกินดิ นี่คือครับ เห็นแล้วหิว
แล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ตและหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ
คุณพลากุ้งและคุณก๊อฟเบญจพล ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติภารกิจการกินแบบไม่ธรรมดาครับ